ติดตามข่าวในข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้มีหลายข่าวนะครับ

คือภรรยาฝันเป็นลางแล้วรู้สึกว่ามันเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า

ฝันแบบนี้สองครั้งสองคราทีนี้ก็เลยเป็นห่วงสามีครับ
เอาอาหารไปให้สามีแล้วก็ถามสามี
คิดถึงฉันหรือเปล่าเนี่ยเธอเลยมาเข้าฝันฉัน
สามีบอกโอ๊ยจะคิดถึงได้ยังไงทำงานอยู่ทำงานหนัก
สักพักเดียวเองตัวสามีเกิดอาการอาเจียนเป็นเลือด

ตัวภรรยาบอกเนี่ยฝันเป็นลางนะฮะ

รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโกดังสินค้าแห่งหนึ่ง
ที่บ้านหนองเก็บชีถนนอุดรหนองบัวลำพู

พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แล้วก็มูลที่อุดรสว่างเมธาธรรมสถานนะครับ
ในที่เกิดเหตุนั้นพบศพของนายคำบังแก้วอิน
อายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าหน้าที่รอปภของสำนักงาน
เสียชีวิตในสภาพศพถูกห่มผ้าไว้
มีคราบอาเจียนปนเลือดกองอยู่ใกล้นะครับ
โดยมีนางกุลอวยชัยภรรยากำลังกอดศพร่ำไห้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้

แพทย์สันนิษฐานว่าเสียชีวิตเนื่องจากโรคประจำตัวกำเริบ
แล้วก็อาเจียนเป็นเลือดจนหัวใจล้มเหลว
เสียชีวิตมาประมาณสองชั่วโมงตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจศพ
ภรรยาแล้วก็เพื่อนก็สกเศร้าเสียใจ
ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้นะครับ
ภรรยาผู้ตายนะครับให้การกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าสามีมาทำงานเป็นรอปภ.

แล้วก็จะพักอาศัยอยู่ที่โกดังแห่งนี้นะครับ

ตัวภรรยาเองได้ไปพักอยู่ที่บ้านลูก
อีกตำบลหนึ่งนะก็คือที่ตำบลนาดี
และทีนี้ฮะฝันคุณคือฝันเห็นสามีมาเข้าฝันเรียกชื่อของเธอ
แล้วก็มีเสียงหมาหอนฝันแบบนี้สองคืนติดกัน
เธอก็เลยเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่านะ

นั่นสิ ก็เลยตัดสินใจครับเดินทางมาหาสามี
นำอาหารเย็นมาส่งให้สามีแล้วก็เล่าความฝันให้กับสามีฟัง
ยังพูดหยอกล้อกับสามีอยู่เลยนะบอกว่าคิดถึงฉันใช่ไหมล่ะ
ก็เลยมาเข้าฝันฉันเนี่ย ตัวสามีก็ยังพูดติดตลกอยู่เลย ก็แปลก
จะไปเข้าฝันได้ยังไงเนี่ยทำงานทำงานหนักนะ
จากนั้นสามีก็กินข้าวที่ภรรยาเอามาให้
แล้วก็เข้าไปพักผ่อนในห้องนี้นะครับ
และอยู่ก็ไอแล้วก็อาเจียนเป็นเลือด
ทีนี้ครับตัวภรรยาก็บอกสามีไปโรงพยาบาลไหม
แต่สามีบอกไม่เป็นไร รอดูอาการสักพักก่อน
ตัวภรรยาบอกว่าพอสามีพูดจบเท่านั้นแหละ
อาการไม่ดีขึ้นเลยนะคุณนะอาการหนักเลย

ทีนี้ฮะตัวภรรยาก็ไปบอกให้เพื่อนร่วมงานเนี่ย
ช่วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อยแต่ก็ไม่ทันการ
รถพยาบาลยังไม่ทันมาถึงปรากฏว่าสามีเสียชีวิตไปแล้วครับ
ยายไปครับน้ำลูกไปเลยน้ำลูกจะฟังเสียงเอิ้นยายเลยนะ
นโกนสองบาทหมาลง
เห่าขึ้นมาเนี่ย หมาเห่าหรือหอน จ้า
สังหรณ์มาเฮียนยายแหละมือมือที่

คือกันว่าโกนโกนเทียละ

กี่วันมาแล้วฝัน ฝัน
กี่วันแล้ว ฝันแล้วก็มานี่
ยายกุลภรรยาผู้ตายก็บอกไม่คิดเลยนะ
ว่าฝันมันจะเป็นลางร้ายนะครับ
ส่วนทางด้านของเพื่อนของผู้ตายก็คือนายเจษดาพาชัยนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ช่างของโกดัง
ให้การนะครับบอกว่านายคำบังเป็นรอปภอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว

ก่อนจะเสียชีวิตคือเห็นผู้ตายอาเจียนออกมาเป็นเลือด
ก็เลยสอบถามผู้ตายเหมือนกันว่าเป็นอะไรหรือเปล่า

แต่ภรรยาบอกว่าผู้ตายป่วยนะครับ
แล้วก็ทั้งภรรยาแล้วก็ทั้งเพื่อนก็พยายามที่จะพาผู้ตายไปหาหมอ
แล้วก็รีบแจ้งรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่ไม่ทันการครับเพราะว่าผู้ตายเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายเคยป่วยเป็นวรรณโรค
แต่ผู้ตายอาจจะกินยารักษาไม่ต่อเนื่อง
แล้วก็เมื่อพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับทำให้อาการกำเริบ
อาเจียนออกมาเป็นเลือดแล้วก็หัวใจล้มเหลวเสียชีวิตในที่สุด
หลังจากเมื่อเห็นว่าญาติไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็มอบศพให้กับทางญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ